มาแล้วนะคะคลิปร้องเรียนเรื่องเสาไฟฟ้าเอียงที่ซอยสุขุมวิทย์สิบหก
อกจากทั้งเอียงแล้วยังระโยงระยางอยู่เลยฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่สัญจรไปมาแถวนั้นนั่นแหละ
ไปดูเสาไฟฟ้านี้กันหน่อยค่ะ เป็นเสาไฟฟ้านะครับต้นนี้ อยู่บริเวณท้ายซอยสุขุมวิท สิบหก นะครับ
มันเอียง คิดว่าเอียงเกินไปอะครับเอียงมากเกินกว่าเหตุ
อันนี้ก็เอียงเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันดึง มันดึงกันหรือเปล่านะครับ
แต่ฝากถึงจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ช่วยพี่น้องประชาชนหน่อยครับ รู้สึกว่าจะเป็นเขตคลองเตยนะครับ
สำนักงานการไฟฟ้านะครับ ช่วยมาตรวจสอบดูแลประชาชนหน่อยนะครับ คลิป
เขาโพสต์คลิปนี้ลงไปแล้วก็ระบุข้อความ
ขอฝากพี่น้องประชาชนช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรไปมา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขให้ทีนะครับ
ระบุสถานที่เลยสุขุมวิทย์สิบหกขอบคุณมากครับ
แล้วก็บอกด้วยว่ากลัวจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะ
ซึ่งทางเราก็คาดว่าหนุ่มคนนี้น่าจะเป็น
หนึ่งในคนที่ใช้เส้นทางซอยสุขุมวิทย์เป็นสัญ

คลิปนี้แชร์ต่อต่อไปอีก

คนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ไปในธรรมนองเดียวกัน
เพราะนอกจากเรื่องของเสาไฟฟ้าเอียงแล้ว
สิ่งที่อยู่กับเสาไฟฟ้าและเห็นระยงระยางคือ
สายเคเบิ้ลสายอินเตอร์เน็ตสายโทรศัพท์ต่าง
รุงรังไปหมดแล้วก็มีจำนวนมากนะคะ
และเขาก็เป็นการคาดการณ์กันนะว่า
สายไฟนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสาไฟฟ้าเอียงค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
สุขุมวิทย์สิบหกไปตรวจสอบไปดูข้อเท็จจริง
ไปดูเสาเนี่ยเอียงมากน้อยแค่ไหน
และเราจะมานำเสนอต่อไปค่ะ